จะพาไปดูพิธีสะดอกเคราะห์ สะดอกเคราะห์
ดวงชะตาแบบชาวล้านนาครับ
ไปกันที่นี่นะฮะที่วัดล่ามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เขาจัดพิธีทำบุญบังสกุลให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ถือว่าเป็นการมาชุมนุมของดวงวิญญาณครั้งใหญ่เลยนะ
โอ้โห เอาเอาเอาเขาบอกว่าผู้ที่มาร่วมพิธี
เขานำภาพถ่ายเสื้อผ้าเครื่องใช้ของญาติพี่น้อง
และบรรพบรุษมารวมกัน

จากนั้นก็ทำพิธีสวดบังสุกุลแผ่กุศลให้กับดวงวิญญาณ
เอาจริงช่วงสงการที่ผ่านมา
เขาจะมีการทำบุญกันหลายที่หลายทาง
แตกต่างกันไปนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเหมือนว่า
สวดส่งวิญญาณแล้วก็เป็นการส่ง บุญ
ส่งสิ่งดีให้กับญาติที่ล่วงรับไปแล้ว

ในพิธีนี้นะครับก็มีการทำบุญสะเดาะเคราะห์สืบดวงชะตาสืบด้วยเป็นการสตวงเขาเรียกว่าทำสตวงตามสีวันเกิด มีการสวดและปัดทุกข์ปัดเคราะห์ ออกจากร่างกาย ใช่แล้วล่ะครับน้องใบตองเขาบอกว่าปัด ค่ะ นี่ไง นี่คือกระทงสตวงเห็นไหม
ปัดไปให้มันไปอยู่ในสตวงนั่นแหละ
แล้วสตวงที่ทำขนาดใหญ่นะทำเอาไว้ถึงสิบสี่สตวง
แล้วก็ทำพิธีสืบชะตารดน้ำมนต์ให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีในคราวนี้
โอ้โหนี่ของดีของเด็ดเลยนะเนี่ยนี่เอาไปเอาไปแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าพิธีนี้เนี่ยทำกันไปเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยพระครูประหลัดอานนท์นะฮะท่านได้แจกวัตถุมงคล
คืออะไรรู้ไหม ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะตาตาตาตาตา อะไรคะ
นี่ต้องมานั่งไล่อักขระกัน ตาแหลวตาแหลว ตาแหลวจะเป็นอย่างเงี้ย เออเอาเอาไปห้อยไว้หน้าบ้านไง
เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลไอ้ที่เอาไปเนี่ย
และสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวได้อีกด้วย
แล้วถ้าแขวนไว้หน้าบ้านคุณคุณจะเข้าบ้านยังไง
ผมก็จะถูกปัดเป่าออกจากบ้านไม่สามารถเข้าบ้านได้อีกเลย
เพราะผมคือสิ่งชั่วร้ายสิ่งอับประมงคล
พอใจคุณแล้วหรือยัง
งั้นคุณจะต้องไปสะขอเดาะต่อ